คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
มีหญิงสาวอายุสิบแปดปี
เขาก็ไปจ้างรถจักรยานยนต์

จ้างให้ไปส่งที่สะพานพระราม

เดี๋ยวให้อีกห้าร้อยอยู่เป็นเพื่อนหน่อย

แล้วก็ให้คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

คนขี่รถจักรยานยนต์เขาให้ข้อมูลว่า

แล้วก็ขึ้นไปนั่งขอบสะพานสักพัก
กระโดดลงไปจากสะพานพระราม

คือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาถ่ายเอาไว้ให้เนี่ย
เขาบอกว่าไม่คิดว่าน้องจะกระโดดลงไปจริง

แล้วก็ฟูมฟายอะไรไปเรื่อย
เนี่ยน่าตกใจมากแล้วก็เห็นแบบเห็นหมดเลยนะคะ

ถึงขั้นที่บอกว่าคือมองลงไปเนี่ย
น้องเขาตะกุยน้ำเหมือนขอความช่วยเหลือ

คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะที่เป็นคนถ่ายภาพ
เขาก็บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์นี้

น้องผู้หญิงคนนี้จ้างให้ไปรับที่ซอยนาคนิวาส

ให้ไปส่งที่สะพานพระรามแปดพอไปก็จอดใต้สะพาน
แต่น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวให้อีกห้าร้อยอยู่เป็นเพื่อนหน่อย

น้องคนนี้ถือขวดเหล้ามาด้วยนะคะ
ดื่มเหล้าร้องไห้แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก

แต่ก็น้องเขาก็ไม่หยุดนะคะเขาก็ยังร้องไห้อยู่แล้วก็ให้ถ่ายให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
จะได้ยินเสียงเพลงตลอดเลย ระหว่างที่นั่งอยู่บนขอบสะพานแล้วก็กำลังจะกระโดดลงไปเนี่ยค่ะครับ
แล้วก็กระโดดลงไปจริงเป็นเหตุการณ์ที่คนถ่ายเขาบอกเขาไม่คิด
เห็นกับตาเนี่ยค่ะลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ปีนขึ้นไปบนขอบสะพานนี้เราคิดว่าเขาจะทำอะไร
ก็เห็นบอกให้ถ่ายรูปอาร์ตผมก็นึกว่าแบบเขาจะไม่คิดอะไรอะ
เขาก็ถ่ายไม่มีอาการอะไรเลยจริง
หลังจากที่เขาร้องไห้นะเขาก็นิ่งแล้วเฉยแล้วเขาก็เปิดเพลงฟัง
ไลฟ์สด แล้วก็อยู่ตรงแถวขอบสะพานนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยฮะ
เขาก็บอกให้ผมถ่ายภาพนิ่งผมก็ใช้มือถืออีกอันหนึ่งถ่ายเขา
แล้วเขาก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยนไปมาผมไม่ได้เอกใจเลย
สุดท้ายเขาก็ลงไปเลยฮะโดดลงไปเลย
ตอนน้องเขาตกไปผมก็ก้มไปดู
แล้วก็เหมือนน้องเขาดิ้นลนลอยตัวขึ้นมา
จังหวะนั้นตรงปลายสะพาน
ไกลเลยนะเขาไม่รู้เหตุการณ์หรอก
ผมก็วิ่งไปให้ไปให้เขาช่วยอีกทีหนึ่ง

แล้วก็วิ่งพากันมาดูกลางสะพานอีกทีหนึ่ง
ไม่เห็นน้องเขาแล้วหายไปแล้ว

กระแสน้ำเชี่ยวค่ะน้ำแรง
แล้วก็มืดด้วยนะครับ
น้าชายของหญิงสาวที่กระโดดลงสะพานพระรามแปดไป
บอกว่าพ่อแม่ของหลานเนี่ยเลิกรากันตั้งแต่เด็กนะครับ
ต่อมาแม่ของหลานก็เสียชีวิต
ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับยายและน้าสาว
กระทั่งเรียนจบมสามหลานสาวก็เข้ามาทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่กรุงเทพ
ปกติหลานสาวยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดี

เรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าถ้าจะมีสาเหตุอะไรนะ
น้าชายเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องความรักครับ
ครับตัวคนเดียว แล้วเขาเคยบ่นให้เราฟังว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง
เรื่องบ่นเขาไม่เคยบ่นนะแต่ว่าเราน่าจะดูพฤติกรรม
ว่าเขาน่าจะมีปัญหากับแฟนเขา รุ่นน้องนี่เขามีปัญหาอะไรเหรอ?
เขาก็อยู่กับยายกับแม่ยายผมมาตลอดนะฮะ ขณะที่พันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดี
ภูมิกับการสอนอบวรมงคลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ระบุว่าเบื้องต้นหลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจจุดที่หญิงสาวกระโดดสะพาน
เจอกระเป๋าสตางค์ซึ่งมีบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็เจอนะครับ ก็เจอขวดเหล้าด้วยนะฮะ
เมื่อช่วงบ่ายก็ประสานกับตำรวจน้ำ
ให้นำเรือไปตรวจหาร่างแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่พบนะครับ
แล้วก็ยังไม่ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่
หากเสียชีวิตตามปกติศพก็จะลอยไปติดอยู่ที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง
โดยพนักงานสอบสวนตอนนี้ได้เรียกคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ญาติของผู้ที่กระโดดลงไปมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ก็ตำรวจเขาบอกว่าเบื้องต้นเท่าที่ได้ข้อมูล
ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นนะคะพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็ร้องไห้
แต่ไม่ได้พูดว่าตัวเองจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าจุดนี้ค่ะบนสะพานเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เห็นภาพชัดว่านางสาวนิตยาเนี่ยกระโดดลงไปเองไม่มี ใครทำให้ตกลงไป อ่า

แต่ว่า หลังเกิดเหตุเนี่ย ก็จะมีโทรศัพท์มือถือของคนตายของของคนคนที่เขากระโดดนะครับ
ซึ่งเราดูจากร่องรอยตรวจสอบแล้วเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของการผิดหวังเรื่องความรักนะครับ
หวังเรื่องความรักก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับจากจากจากหลักฐานที่ปรากฏในโทรศัพท์มือถือของของ
ของน้องเขาอีกส่วนหนึ่งก็ถามน้องผู้ชายคนที่อยู่ด้วยในเหตุการณ์นะครับเขาก็ให้การในธรรมนองนี้ครับว่าน้องเขามาบ่นเรื่องว่า
ผิดหวังเรื่องความรักนะครับโน่นนี่นั่นขอให้เป็นเพื่อนคุยหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยให้ถ่ายรูปให้หน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอถ่ายรูปให้ปั๊บน้องเขาก็กระโดด
โดยน้องผู้ชายเขาทำอะไรไม่ทันนะครับช่วยไม่ทันนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้ก็ยังไม่เจอ

ก็มักจะมีคนขึ้นไปบนสะพานพระรามแปดอืม

แต่ตามปกติแล้วเนี่ยหลังเที่ยงคืนจะไม่ให้คนขึ้นไปนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสองของวันที่สองมกราคมนี่แหละ
บางทีจะเป็นเพื่อนเราเป็นญาติ
หรือว่าเราเป็นผู้ให้บริการรถสาธารณะอะไรก็แล้ว
แต่ถ้ามีคนมาขอให้ทำอะไรแปลกเราไม่ทำก็ได้นะ